ท่านผู้ชมครับยังตามเรื่องของน้องบอบบี้กัน
ความคืบหน้าจากตำรวจอยู่ตอนนี้ผ่านไปเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้ว
ปากคำสอบข้อมูลจากพ่อกับแม่ไปเมื่อหลายวันก่อน

ก็จะยังไม่เผาศพลูกชายอย่างเด็ดขาด
ก็ยังบอกอยู่ก็บอกอยู่แล้ว

ก็รอของของเขาอย่างเดียว

เราจะเอาศพลูกนอน
รู้ครับต้องรอเจอคนร้ายก่อน
ยังไงก็ต้องให้รอเจอคนร้ายก่อนให้ได้

อืม ว่าทำไมมาทำลูกเราอย่างนี้ใช่ไหม
คือคนที่ดูแลหลานอยู่ที่บ้านสามคน

เกิดเหตุได้คุยกับพี่ชายไปขอโทษเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว
ที่ดูแลหลานไม่ดีแล้วหลานหายไปแล้วก็ไปพบเป็นศพนะฮะ
ตอนนี้ทางพี่ชายก็ได้ปลอบใจว่าไม่ใช่ความผิดอะไรพวกนี้นะฮะ
แต่เป็นความผิดของเขาเองที่เขาดูแลไม่ดี

อย่าโทษตัวเองเลยบอกพ่อของเด็กไป

พี่ก็ไม่ได้ว่าอะไรพี่ก็ว่า พี่ก็ไม่ไม่ไม่ไม่ได้ถามอะไรมากครับ อืมแต่มีการปรับความเข้าใจกันมีการบอกอะไรกันไหม เราได้ขอโทษพี่ชายไปด้วย เราเราขอโทษเขาว่ายังไงบ้าง ปรับความเข้าใจกัน ครับขอโทษครับ อ๋อก็ขอโทษว่า ก็ไม่บอกคือพี่ก็ร้องไห้หนักครับ ตอนนั้นไปขอโทษพี่ก็ร้องไห้หนักผมก็บอกว่าอย่าไม่ต้องร้องไห้พี่คือ
ไม่ใช่เป็นเพราะพี่หรอกเพราะว่าเป็นเพราะผมเองแหละที่ ดูแลไม่ดี น้องผมก็เลยหายไป ท่านผู้ชมครับ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลจากชุดทำคดีของน้องบ๊อบบี้นะครับในที่เกิดเหตุเนี่ยนอกจากศพของน้องแล้วเจอเสื้อผ้าท่อนไม้เจอจอบวัตถุพยานต่างๆเนี่ย
ไปตรวจดีเอนเอมาแล้วนะครับไม่พบดีเอนเอของบุคคลอื่นในวัตถุพยานที่
ส่งไปตรวจเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าท่อนไม้หรือว่าจอบนะครับ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องส่งตรวจซ้ำครั้งที่สองนะฮะ
เพื่อจะเจอดีเอนเอของบุคคลอื่นที่หลงเหลืออยู่
จะได้ไปตรวจสอบเรื่องของผู้ต้องสงสัยเพิ่มเติมนะครับ
แต่ความยากของคดีนี้เนี่ยที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้ข้อมูลมาเนี่ย
โอ้โหมันคล้ายกับคดีน้องชมพู่เลยนะฮะ
เพราะวันที่น้องหายตัวไปจากบ้านเนี่ยสิบหกมกราคมที่ผ่านมาช่วงเย็น
ไม่มีใครเห็นเลยนะฮะ ว่าเด็กไปกับใครแบบไหนอะไรยังไง
แม้แต่เสียงยังไม่มีใครได้ยินนะฮะ
เจออีกทีคือวันรุ่งขึ้นเจอศพนะครับ
แล้วที่สำคัญคือคนในพื้นที่หลายคนต่างไม่กล้าให้ข้อมูลเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับร่องรอยอะไรเลย

เพราะหลายคนเขาก็เกรงว่าจะมีภัยมาถึงตัวอะไรประมาณแบบนี้
มันคล้ายกับคดีของน้องชมพู่เลยนะฮะ
เราก็ส่งคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องบอบบี้อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ ครับ
ไปคุยกับหนึ่งในพยานปากสำคัญที่ได้ให้ปากคำกับตำรวจไปแล้วหลังเกิดเหตุ
ก็คือนายอนันต์อายุห้าสิบเจ็ดปีเป็นคนเลี้ยงแพ้
เป็นคนที่เห็นน้องบอบบี้มาเล่นที่บ้านก่อนหายตัวไปค่ะ
นายอนันต์บอกว่าประมาณสี่โมงครึ่งตอนเย็นนะคะสิบหกมกราคม
กำลังไล่แพ้กลับเข้าคอกเดินผ่านหน้าบ้านน้องบอบบี้กำลังจะเข้าบ้านตัวเอง
ไปเห็นน้องบอบบี้ยืนอยู่คนเดียวก็ถามนะคะว่าลูกไปไหนมา
ป๊อปปี้ตอบว่าไปซื้อขนมมาตัวเองก็เดินไปผูกแพ้
น้องบอบบี้ก็เดินหายไปจากการสังเกตเนี่ยค่ะในมือของน้องเนี่ยถือถุงพลาสติกสีขาว
ด้านในไม่มีอะไรเป็นถุงเปล่าใส่เสื้อสีชมพูสีเดียวกันกับตอนที่พบศพน้องอะค่ะ
ส่วนที่เท้าไม่แน่ใจว่าน้องใส่รองเท้าหรือว่าเดินเท้าเปล่า
นะคะ หลังจากที่นายอนันต์บอกว่าตัวเองก็เข้าบ้านไปอาบน้ำล้างตัว
นอนพักผ่อนจนหกโมงเย็นภรรยาเดินมาบอกว่าน้องบอบบี้หายไป
ผมก็ไล่เพชรมาไล่ไล่มาเนี่ยมาถึง
ทันทีผมก็ว่าเอ๊ะไปไหนมาเนี่ย ลูกว่าผมไปซื้อขนมมาอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ผมยังเจออยู่ที่หน้าบ้าน
คุณศักดิ์สิทธิ์ก็เลยถามนายอนันต์นะคะว่าคิดว่าใครเป็นคนทำ
คิดว่าทำไปเพื่ออะไรเดี๋ยวลองฟังเสียงนายอนันต์ดูค่ะ
ไม่มี ไม่มี คือที่บ้านที่บ้านเนี่ย มีลูกมีลูกก็ มีลูกก็มันอยู่ข้างในอยู่
ข้างใน เออลูกก็เท่าขนมมันอยู่ข้างในก็หมด
มันมีอ่า
หลานเนี่ยมีสามสี่คนเขาก็อยู่ข้างในหมด
ความคิดของพี่เนี่ย คิดว่าใครเป็นคนทำหรือว่ายังไง มันเยอะ ฮะ
อันนี้เนี่ยผมก็ไม่ทราบ

ไม่นึกว่ามีคนจัดหายแบบนี้แบบนั้นมา
ผมไม่ได้นึกถึงขนาดนี้

ตอนที่ได้ยินว่ามีลูกหายนะมีคนหายอย่างนี้นะ
คือ พ่อยันนึกว่าทำไมเด็กคนนี้ทำไมหายได้ยังไง
คือผมเพิ่งเจอ มัน ไม่นานนี้ เราก็เถียงกันไปอย่างนี้เนาะ
แล้วก็ ผ่านนี้ไปเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยมาเนี่ย
พวกเราก็คิดกันว่าทำไมเด็กคนนี้เนี่ย
คือไม่ได้ไปทำร้ายอย่างอื่นแล้วไม่ได้ไปขโมยอย่างอื่น
พ่อแม่เขาก็เป็นคนดี มันอยู่บ้านนี่ได้สิบกว่าปีแล้ว
ไม่มีเรื่องกับใครเป็นอย่างนี้
คุณศักดิ์สิทธิ์ไปคุยกับอีกคนนึงค่ะนายสุพลอายุสามสิบสี่ปี
เป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้กับบ้านของน้องบอบบี้นะคะ
บ้านหลังนี้อยู่ห่างจากบ้านของน้องบอบบี้ประมาณห้าสิบเมตร
ตำรวจได้นำตัวนายสินชัยอายุสามสิบปีน้องชายของนายสุพล
ไปสอบปากคำในฐานะพยานอีกหนึ่งปาก
เพราะว่าช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึงหกโมงเย็นของสิบหกมกราคม
ช่วงที่น้องบอบบี้หายไปตัวน้องชายก็อยู่ที่บ้าน
ตำรวจก็เลยเชิญตัวไปสอบปากคำเผื่อจะได้หลักฐานอะไรเพิ่มนะคะ
แต่หลังจากไปให้ปากคำจนถึงตอนนี้ติดต่อน้องชายไม่ได้มาสองวันแล้ว
นี่เขาบอกแบบนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
วันที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะนายสินชัยอยู่บ้านกับน้องคนเล็กที่ป่วยเป็นอำมพลึก
เดินไปไหนมาไหนไม่ได้นะคะแม่ก็ไปทำสวนตัวเองกับภรรยาและลูกสาวก็ไปไร่
ก็เลยมีแค่น้องชายสองคนที่อยู่ที่บ้านนะคะก็คือนายสินชัยกับน้องที่ไม่สามารถเดินไปไหนได้ แต่ว่าตอนนี้คือน้องน้องแต่เป็นศอกก็คือไม่ได้กลับมาเลย ไม่สงสัยหรือว่ายังไงบ้าง เขาไม่ได้กลับมานะ ไม่
หลังจากผ่านไปได้ห้าวันนะคะคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เริ่มกังวลใจ
เริ่มสงสัยว่าใครเป็นคนก่อเหตุและเกิดอะไรขึ้นคือ
ใดที่ยังจับคนร้ายไม่ได้ทุกคนเขาก็อยู่กันอย่างหวัดระแวง
เพราะก็ไม่รู้ใครเป็นใครใครเป็นคนร้ายหรือเปล่าลักษณะประมาณนี้ค่ะ ครับ